ไปพิจิตรกันดีกว่าเดี๋ยวจะพาไปที่นี่เขาบอกว่ามีกิจกรรมที่น่าสนใจ
ฉายหนังให้ผีดูครับ
ไหนวันนี้เราก็แจกตัวหนังใช่ไหมล่ะ
ไม่ต้องกลัวที่นี่ก็ดูแล้วสนุกเหมือนกันเพราะมีคนและมีผีมาดูด้วย
ไปไปกันสองกับสามไม่เอานะ

นี่เป็นกิจกรรมพิเศษในเทศกาลตรุษจีนปีนี้นะครับ
ที่สุสานมูลนิธิพิจิตรสามัคคีกุศลสถานสงเคราะห์
ตรงนี้อย่างที่เห็นก็รู้สุสานไง
เป็นที่ฝังศพของชาวไทยเชื้อสายจีนกว่าสามร้อยสามสิบหลุม

ครับตรงนี้ก็อยู่ใกล้กับป่าช้าวัดมูลเหล็กอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรนั่นเอง
ไปเจอกับรองประธานมูลนิธิท่านบอกว่า
ได้ว่าจ้างทีมงานบุญเชิดภาพยนตร์มาฉายหนังกลางแปลงให้ผีดู

สามเรื่องควบ มีการแสดงคณะเองกอร์ชุดใหญ่ ดูแลสุสานนี้
โลกมนุษย์ไง ทั้งหมดทั้งมวลทำเพื่อเป็นการส่วน
เป็นการอุทิศส่วนกุศลให้กับ ญาติที่ล่วงลับไปแล้วโดยลูกหลานนั่นเองนะครับ
กิจกรรมนี้เขาจัดมาอย่างต่อเนื่องเลยนะเป็นปีที่ห้าสิบแปดแล้ว
แล้วภาพยนตร์เนี่ยที่นำมาฉายสามเรื่องใช่ไหมมีเรื่องอะไรบ้าง
โป๊ยเซียนคุณเคยได้ยินไหม เคยได้ยิน แปดเซียนแปดเซียน
แปดเซียนป่ะ แปดเซียนโป๊ยก็คือแปดโป๊ยคือแปด โป๊ยก็คือแปดไง
แล้วมีเรื่องนี้คนลิงเทวดา เฮ้ยยังไงยังไง คุ้นๆนะ

วดา เหมือนเคยดูเหมือนเคยดู เหมือน ใช่

ขุนกระบี่ผีระบาดอันนี้หนังไทยเคยได้ยินไหม
ไม่เคย ไม่เคยเหรอ?
ขุนกระบี่ผีระบาด
นี่ดิฉันเคยได้ยินเรื่องทิศน้อยสองอะไรเนี่ย

เออ อยากดูไหม อยากดูส่งข้อความมา อยากดูส่งข้อความ